กรณีไปพบศพนะคะหญิงวัยห้าสิบปี
เป็นพนักงานร้านคาราโอเกะถูกฆ่าแล้วก็หมกอยู่ในพงหญ้าที่
อำเภอจนะจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็เร่งหาตัวคนร้าย
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการเร่งตามล่าตัวสามีนะคะสามีของผู้ตายที่
ตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ล่าสุดเนี่ยนะคะความคืบหน้ากรณีการพบศพนางมาลีสามา
อายุห้าสิบปีพนักงานร้านคาราโอเกะอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
คือตอนไปพบเนี่ยถูกฆาตกรรมหมกอยู่ในพงหญ้าแห่งนี้นะคะ
อยู่ริมถนนสายคูศักดิ์สิทธิ์อ่าวนาวในพื้นที่หมู่ห้าตำบลคูอำเภอจะนะเมื่อวานนี้
ที่คาดว่าเป็นฝีมือของนายชริตแก้วนุ่นอายุห้าสิบปี
เป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งเป็นคนที่รับผู้เสียชีวิตเนี่ย
ออกจากร้านคาราโอเกะมาตอนกลางดึกของคืนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทีนี้เรื่องของทางคดีค่ะ พันตำรวจเอกพัชรพล ณ นคร
กำลังอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ติดตามตัวอยู่ก็คือนายชริตสามีเนี่ย
มาสอบสวนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
ว่าน่าจะเป็นคนลงมือฆ่าโดยตามไปหาทั้งที่บ้านพ่อแม่ในพื้นที่ในตำบลน้ำขาวที่อยู่ในอำเภอจะนะด้วยแล้วก็ไปตามหาที่บ้านญาติสนิทด้วยที่มักจะไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบตัวนะคะแล้วก็ยังไม่มีใครทราบด้วยว่าหนีไปอยู่ที่ไหนตำรวจมีการขอความร่วมมือจากญาติด้วยให้ช่วยกันประสานงานติดต่อเพื่อนำตัวเนี่ยมาสอบสวน
อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายจับนะคะเพราะว่าตำรวจเองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานรวบรวมหลักฐานโดยเฉพาะผลการชันสูตรของแพทย์เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตว่าจริงๆแล้วเนี่ยถูกทำร้ายหรือไม่อย่างไร
คดีนี้ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนค่ะเพราะว่าการจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าทั้งคู่เนี่ยเขาทะเลาะกันก็เป็นประจำก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเงินทองซะมากกว่า
ทีนี้ในคืนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายชลิตเขาไปรับนางมาลีเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านโดยบอกว่าได้ขายที่ดินซึ่งได้เงินมาเนี่ยนับแสนบาทก็จะมารับพาไปอยู่ด้วยกัน
นางมาลีก็เลยตามกลับไปนะคะแล้วจุดที่พบศพเนี่ยก็เป็นเป็นเส้นทางที่เขากลับบ้านของนายชลิตด้วยนะคะ
ตอนนี้เจ้าของร้านคาราโอเกะผู้ที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่เนี่ยเขาบอกว่า นางมาลีกับสามีเนี่ยเขาจะทะเลาะกันคือเรื่องเงินเนี่ยเป็นประจำเลย
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นการพนัน ซึ่งนางมาลีก็จะไปไปมามาระหว่างบ้านกับร้านคาราโอเกะ หากวันไหนทะเลาะกับสามีก็จะมานอนที่ร้าน
หากวันไหนดีกันก็จะกลับไปอยู่ด้วยกันที่บ้านคาดว่าน่าจะถูกสามีทำร้ายจนเสียชีวิตตั้งแต่คืนวันที่มารับกลับไปนั่นแหละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอการสืบสวนแล้วก็รอการสอบสวนจากเจ้าตัวก่อนนะคะ